วันเถลิงศกด้วยนะฮะอาจารย์ฮะสวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับ

คุณผู้ชมทีนี้มาดูอุบัติเหตุทัวร์มรณะรับสงกรานปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
สรุปแล้วผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตห้าศพด้วยกัน

ตอนนี้ทั้งห้าศพสามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้แล้ว
แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้าค่ะ
ในห้าศพเป็นแม่ลูกกัน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่สาวของผู้เสียชีวิต

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องกลับไปที่บ้าน
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะก็ยากที่จะทำใจนะคะ
พี่สาวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตที่เขาเป็นแม่ลูกกันเนี่ย
ฝ่ายคุณแม่ชื่อว่าคุณปรางทองการล้อมค่ะ
ส่วนน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุหกขวบนะคะ
เป็นลูกชื่อว่าเด็กหญิงปวรัฐกาล้อม

ก็น้องเกิดวันที่สิบสามเมษายน
แต่วันที่น้องเสียชีวิตเนี่ยคือ สิบสอง เมษายน

คืนระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม เมษายน
ดังนั้นก็เหมือนเสียชีวิตในวันเกิดเลยนะ
ใช่พี่บุ๊คนะคะนี่แหละค่ะ

เข้าไปเรียกชื่อของน้องเมษาแล้วก็คุณปรางทองนะคะ

ที่ญาติญาติไปเรียกก็คือบริเวณท้ายรถทัวร์

สภาพเห็นไหมคะเหลือแต่ซากแบบนี้นะคะ
คุณธนาดลบุญประมวลพ่อของน้องเมษาเนี่ย
แล้วก็ครอบครัวต่างก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
พอได้เห็นสภาพรถทัวร์ก็นึกสะท้อนใจ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังทำใจไม่ได้
คุณพ่อบอกว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกสาว
วัยกำลังน่ารักแล้วก็สูญเสียอดีตภรรยาไปด้วยนะคะ
หลังจากนั้นญาติญาติก็ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องเมษาในจุดเกิดเหตุ
โดยมีการนำนมกล่องเสื้อผ้ารองเท้าแตะ
รูปของน้องเมษาดอกไม้สายสินวางบนผ้าขาวแล้วก็จุดทูบจุดเทียน
ปักลงบนพื้นดินค่ะนี่แบบนี้นะคะ
จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้หยิบดินขึ้นมาวางบนผ้าขาวแล้วสวดมนต์
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ขอให้คุณธนดลแล้วก็ครอบครัว
ช่วยกันเรียกชื่อของน้องเมษาให้กลับบ้าน
ใช้เวลาในการประกอบพิธีตรงนี้สักประมาณไม่กี่นาทีนะคะ
พิธีก็เสร็จสิ้นค่ะทีนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับคุณธนดล
เป็นคุณพ่อของน้องเมษาแล้วก็เป็นอดีตสามีของคุณปรางทอง
คุณธนดลบอกว่าเขาแยกอยู่กับภรรยามาสักประมาณสองปีแล้ว
โดยน้องเมษาอยู่กับฝั่งแม่ วันเกิดเหตุ
อดีตภรรยาก็คือคุณปรางทองแล้วตอนนี้เธอเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
โทรมาบอกกับคุณธนดลบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกกลับมาฉลองวันเกิด
ที่บ้านที่อำเภอพิมายโคราชก็คือเป็นบ้านของฝั่งอดีตสามี
บ้านของคุณธนดลนะคะให้รอรับด้วย จะได้มาเจอคุณย่าด้วย
ใช่ก็คือจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
คุณธนดลตอนนั้นก็ทักทวงไปแล้วบอกมันดึกแล้วเดี๋ยวมาพรุ่งนี้เช้าดีกว่าไหม
แต่คุณปรางทองเธอยืนยันบอกว่าจะกลับคืนวันที่ สิบสอง เมษายนคืนนั้นเลยนะคะ
เขาก็ไม่ได้ทักทวงต่อก็รอค่ะปรางทองบอกว่าจะมาก็รอค่ะ
รอเพื่อที่จะออกไปรับในตอนเช้ากระทั่งถึงตอนเช้าอ้าวทำไมยังไม่มีใครโทรมาหาก็เลยติดต่อคุณปรางทองไป
แต่ติดต่อไม่ได้นะคะสุดท้ายตัดสินใจโทรหาญาติก็เลยได้รู้ว่า
ลูก กับอดีตภรรยาเสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุรถทัวร์เพลิงไหม้แบบนี้นะคะ
คุณธนดลบอกว่าที่ผ่านมาก็จะคอยเตือนตลอดคอยเตือนอดีตภรรยาแล้วก็ให้ดูแลลูกสาวว่าระวังเรื่องของโรคโควิด
ไม่คิดว่าทั้งคู่ก็จะมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะคะยิ่งรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตในสภาพที่นั่งกอดกัน
เสียชีวิตในรถทัวร์ลักษณะคือโดนย่างสดเนี่ยโอ้โหหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยมันยากที่จะทำใจนะคะ
ครับ
ก็บอกบอกตลอดว่าดูลูกดีนะช่วงสถานการณ์โควิดด้วยใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะ
ก็บอกเขาอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะมาโดนแบบรถแบบระเบิดไฟคอกอะไรแบบนี้พี่
เขาบอกว่าน้องน้องกับแม่กอดกันอยู่กอดกันแบบเสียชีวิตที่นั่งตักแม่อยู่นะครับครับ
ตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราเนี่ยคือไม่ได้ร้องไห้แล้วคุณธนดลบอกว่ามันร้องไห้
น้ำตาเนี่ยแทบจะเป็นสายเลือดแล้วมันไม่มีน้ำตาที่จะร้องต่อไปแล้วนะคะ

ทีนี้มาสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
สำหรับรายชื่อผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหยื่อรถทัวร์มรณะครั้งนี้นะคะ
ประกอบด้วยนางสาวสุกัญญาเกรดหอมอายุยี่สิบแปดปี
นางสาวปรางทองกาล้อมอายุยี่สิบสี่ปี
เด็กหญิงปวรัฐนะคะ การล้อมอายุหกขวบ
นายสหรัฐอ้อมแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นางสาวหนึ่งฤดีปิ่นแคนอายุยี่สิบสามปีนะคะ
นี่คือห้าศพที่เสียชีวิต
แล้วก็เดี๋ยวจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะคะ
ใช่ครับทีนี้อยากรู้นะสาเหตุนะ
สาเหตุที่ทำให้รถเกิดเพลิงไหม้นะครับกลายเป็นรถทัวร์มรณะ
ครั้งนี้เขามีการตรวจสอบออกมาแน่ชัดแล้วนะคุณฮะ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้ก็พยายามหากันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตอนแรกคิดว่ายางระเบิดแต่พอไปถามคนขับ
คนขับบอกว่าเพิ่งเอารถคันนี้ไปเช็คระยะไปตรวจ
ก็คือไปตรวจเรื่องของความปลอดภัย

ก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลสงคราน
เพื่อเตรียมพร้อมรถในการที่จะเอามารับผู้โดยสารนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของสาเหตุจริงหน่อยนะคะ
ตำรวจเอกถนอมศักดิ์โสภาเป็นผู้กำกับสพบ้านแฮดบอกว่า
คือมีข้อสรุปจากจางเจ้าหน้าที่วิศวกร
กรมการทางขนส่งทางบกแล้วนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก
การขัดข้องที่ระบบเบรกของรถ

พอรถเบรกค้างนานมันเกิดความร้อน
พอเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บทำให้ยางระเบิดขึ้น
พอยางระเบิดเสร็จยางเช่น
พวกหน้ายางที่มีความร้อนมันกระเด็นไง
ที่อยู่ภายในรถมันกระเด็นไปจำนวนมากเลยนะคะ
ก็เลยทำให้แก๊สรั่วออกมาในอากาศ

จนเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

เป็นเพราะรถมอเตอร์ไซคันนั้นหรือเปล่า

มีการว่าจ้างให้ขนส่งไปที่ปลายทางคือกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในรถทัวร์คันนั้น

ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
อีกทั้งรถจักรยานยนต์จอดอยู่บริเวณโซนด้านหน้า
ห่างจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งว่า
ระบบเบรกของรถทัวร์ที่มันเกิดการขัดข้อง
แล้วบอกว่าเบรกยาวแล้วมันเกิดความร้อนเนี่ย
มาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
จริงแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถขนส่งผ่านไปทางรถทัวร์ได้ไหม นะคะอ่าฮะ
ประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมทางขนส่งจังหวัดขอนแก่น

สามารถทำได้โดยคิดค่าใช้จ่ายเป็นสัมภาระ
ตามระเบียบของทางบริษัทรถทัวร์ที่ให้บริการนั้น
แล้วดิฉันเมื่อวานไปเช็คกับทนายความ

ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ารถมอเตอร์ไซค์
มันสามารถที่จะขนส่งไปกับรถทัวร์ได้ไหม
ทนายความบอกชัดเจนเลยนะคะว่าได้
ทำได้เขาบอกว่าหากในรถมีที่ว่าง
ก็คิดค่าใช้จ่ายเป็นสัมภาระไป
ส่วนทางด้านของพนักงานขับรถทัวร์โดยสารคันนี้
ก็เมื่อวานภายหลังจากพนักงานสอบสวน
สพบ้านแฮดได้ส่งฝากขังผลัดแรก

ในข้อหาผู้ใดกระทำโดยประมาท
และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีแล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะครับ
ในชั้นพนักงานสอบสวนคือได้คัดค้านการประกันตัวนะฮะ
แต่ว่าพอส่งสารแล้วนะครับทางด้านของพนักงานขับรถ

แล้วก็สารอนุญาตให้ประกันตัวด้วย
เพราะว่าตัวพนักงานเองเขาไม่ได้หลบหนีไปไหน
เขาพยายามที่จะช่วยในการประงับเหตุด้วยนะครับ
ก็ต้องรอติดตามต่อไปเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
สำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและก็คนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่
รถทัวร์เขามีประกันเรื่องของอุบัติเหตุอยู่นะฮะ
และจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่รอดชีวิต
เขาบอกว่าเขารอดมาได้เพราะประตูฉุกเฉิน
เวลาเราขึ้นไปเราไม่ได้สังเกตนะ
ประตูฉุกเฉินรถทัวร์อยู่ตรงไหน
อยู่ด้านขวาถ้ารถมีสองชั้น
มีทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะคะเดินเข้าไป
อยู่ทางฝั่งขวาเลยและจะอยู่ช่วงกลางรถหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตให้ดี
มันอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ประตูฉุกเฉินนะคะ